การนี้ก็งงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ระยอง
พนักงานส่งพิซซ่าบอกว่าถูกผู้ชายเอาสนับมือมาต่อยหน้า
เลือดอาบเย็บแปดเข็มไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ นี่ค่ะผู้ชายเสื้อส้มกางเกงขาสั้น ครับ
หมวกกันน็อกขาวมาพร้อมกับพนักงานส่งพิซซ่าขี่รถไปจอด
ลานจอดรถชั้นจีที่ห้างในอำเภอปลวกแดงระยอง
พนักงานส่งพิซซ่ากำลังจะเดินขึ้นไปชายเสื้อส้มเดินเข้าไปทำร้ายเลย
พนักงานส่งพิซซ่าคือเขาเจ็บนะคะเขาก็ต้องวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
เดินตามไปเห็นไหมคะ คือไม่ได้รู้จักกันนะคะ นี่นะฮะ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนนี่วิ่งตามเข้าไปแล้ว
คือพอก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีอะค่ะสิบเอ็ดโมงเมื่อวานค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพนักงานส่งพิซซ่าที่ถูกทำร้ายและได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายอนุดิตอายุยี่สิบสามบอกว่าดั้งร้าวแผลที่หน้านี่คือเย็บแปดเข็ม
เขาเล่าให้ฟังว่าขี่รถไปส่งพิซซ่าส่งเสร็จกลับมาที่ร้านรับออเดอร์ลูกค้ารายต่อไป
หมวกกันน็อกตลอดเวลาก็ไม่ได้สนใจพอเดินไปถึงทางขึ้นของห้าง
ผู้ชายคนนี้ใส่สนับมือต่อยเขาหน้าแบบไม่ยั้ง
ก็ถามนะคนก่อเหตุเป็นใครมาทำร้ายทำไมคนก่อเหตุไม่พูดอะไรเลยค่ะ ครับ
ทำร้ายไม่หยุดแล้วไม่พูดเลยนะเขาก็พยายามสะบัดหลุดได้แล้วก็หนีไป
คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนี เขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่ได้ขี่รถไปปาดอะไรใครด้วยนะคะจนถึงตอนนี้ยังงงอยู่เลยค่ะว่าทำไมถึงถูกทำร้าย
ถึงว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมมาทำข้างหลังแบบนี้ถ้าแบบมีปัญหากันจริงทำไมไม่เรียกแบบเรียกมาคุยเลย
เรียกว่ามาคุยกันมีปัญหาอะไรกันอยู่ดีก็มาทำร้ายด้านหลังแบบนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายครับ
ไม่ใช่ลูกผู้ชายใช่ไหมครับ รู้จักเขาไหมครับ

ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย ไม่คุ้นหน้าเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับไม่คุ้นหน้าเลย
คืองงมากเลยใช่ไหมครับว่าเขามาตีเราทำไม ใช่ครับผมยังงงอยู่เลยครับอยู่ดีก็มา ตีอยู่ข้างหลังเลย
ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุนะคะยังมีคราบเลือดติดอยู่เลย
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าอยู่ในร้านได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก
ครับ แล้วเห็นผู้ชายใส่หมวกกันน็อกต่อยคนส่งพิซซ่าอยู่สักยี่สิบวิ แล้วก็หนีไป
ตำรวจสพปลวกแดงบอกว่าเนี่ยค่ะก็หลักฐานสำคัญคือภาพจากกล้องวงจรปิด
และทะเบียนรถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุก็จะตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ